เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการไปเจาะประเด็นเรื่องที่หญิงสาวคนหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ว่าได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าวาดวัดรูปหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกดครับ
พระรูปนี้ที่ถูกพาดพิงถึงได้ยอมรับสารภาพแล้วนะครับ
ว่ามีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนดังกล่าวที่พาดพิงจริงแล้วก็ยอมลาศิกขาแล้ว
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
พระครูสมุสมานอาจโร เจ้าอาวาสวัดสามโคกพัฒนารามตำบลละลายอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
รับกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรโดนอาว
หลังถูกแฉจากหญิงคนหนึ่งที่ออกมาบอกผู้ใหญ่บ้านว่า
ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเจ้าอาวาสหลายครั้ง
ทั้งในรถโรงครัวและกุฏิพระสร้างความเสื่อมศรัทธาแก่ญาติโยม
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่จนมีเสียงวิจารณ์ในวงกว้าง
หลังเพจบิ๊กเรียนนำไปโพสต์ว่า
ภรรยาของช่างวาดภาพตามผนังโบสถ์
แฉว่าถูกเจ้าอาวาสวัดล่วงละเมิดทางเพศหลายครั้ง
เบื้องต้นเจ้าอาวาสยังปฏิเสธ
อ้างว่าได้ให้ความเมตตาผู้หญิงคนดังกล่าว
บุตรชายอายุสามขวบซึ่งมาอยู่กินที่วัดเป็นประจำ
จึงให้ช่วยทำงานวัดแล้วให้เงินไว้ใช้สอยเล็กน้อย
เนื่องจากเห็นว่าสามีทิ้งไปมีภรรยาใหม่
แต่ต่อมาเห็นว่ามีพฤติกรรมชอบดื่มสุรา
ผู้เป็นแม่ก็เคยโทรศัพท์ไปหา
บอกว่าไม่ควรจะให้เงินลูกสาวอีก
เพราะแม่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไม่เคยไปดูแล
กระทั่งล่าสุดหญิงคนนี้มาขอเงิน ห้าพัน บาท

จนถูกขู่ว่าจะสร้างเรื่องใส่ร้าย
แล้วก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง

ก็คือยอมรับในสิ่งที่กระทำ ความจริง
ก็อยู่ที่คู่กรณีคนมันไม่ได้อยู่
สื่อเรา ก็แค่นี้แหละ คืออย่างว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเรา หนึ่งไม่ไม่ควรด่วน
สองไม่ควรด่วนปฏิเสธ เอาฝากแค่นี้
แต่ล่าสุดนางสาวปรานีจันหอม

ต่อหน้าพระครูวิสุทธธรรมาภิรัตน์
เลขานุการเจ้าคณะอำเภอกันธรรลักษณ์
และมีชาวบ้านกดดันให้เจ้าอาวาสลาศิกขา
เพราะทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียง
เมื่อตำรวจสอบปากคำนานห้าชั่วโมง
พระครูสมุสมานอาจาโรก็รับสารภาพว่า

ตามที่ถูกกล่าวหาจริง
จากนั้นเจ้าอาวาสจึงได้ขอลาศิกขา

ทำให้ผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ
และเป็นที่พอใจของชาวบ้าน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน